แต่ว่าคดีเรื่องของข้อหากันโชคทรัพย์เนี่ยค่ะก็มีพ่อค้าแม่ค้าไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็มีคนที่ถูกออกหมายจับหลายคนนะคะนอกเหนือจากพันตำรวจโทสันทนา
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งคนที่เข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
วันนี้เนี่ยก็พาไปขอฝากขังต่อศาลศาลก็ให้ประกันตัวออกมานะคะซึ่งตามรายงานข่าวบอกว่าคน
เป็นลูกน้องพันตำรวจโทสันทนะนะคะแต่ว่าเขาก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่ ศาลอาญาให้ประกันตัวนะคะนายคเนศเปรมครุฑหรือต้นอายุสี่สิบสองปีเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทสันทนะประยุณรัตน์ค่ะซึ่งนายคเนศเนี่ยเป็นผู้ต้องหาลำดับที่แปด
ตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์นะคะก็กรณีเดียวกันล่ะค่ะ
กับเรื่องของการไปเก็บเงินจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใหม่ดอนเมืองนะคะ
ก็คุมตัวไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษกฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม
สารให้ประกันตัวนะคะ หลักทรัพย์เงินสด สามแสน บาทค่ะไม่มีเงื่อนไข
นัดรายงานตัว สอง กรกฎาคมก็คือวันเดียวกับพันตำรวจโทสันทนะเลยนะคะ
นายคเนธปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง

รวมถึงเนี่ยเป็นร่วมกันเป็นหุ้นส่วนอยู่ในตลาด
เป็นการขออนุญาตเปิดทำการตลาดโซนพลาซ่าริมน้ำด้วย
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะนายวันเพ็ญผิวดำดีหรือเพ็ญ
คนนี้เป็นผู้ต้องหาลำดับที่สี่ตามหมายจับ
ก็ขอมอบตัวนะคะที่สอนอดอนเมือง
สรุปแล้ววันนี้มีผู้ต้องหาขอเข้ามอบตัวรวมแล้วสี่คนค่ะ
มีนายกฤษณะหลำรอดนายอนุสุขสุคล
นายธนโชธสุขสุคลและนายประนอมแก้วสวัสดิ์นะคะ
ก็ทนายความของผู้ต้องหาเหล่านี้ก็คาดว่าพนักงานสอบสวนก็น่าจะคัดค้าน
การประกันตัวเหมือนกับผู้ต้องหารายอื่น
ก็ต้องไปรอยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
ก็เหมือนกับพันตำรวจโทสันทนะเหมือนกับนายคเนธก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ยังมีผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้เข้ามอบตัวอีกสี่คน
นายวัญชัยใจเรืองนายสิริชัยไม่ทราบนามสกุลนะคะ
นายอดีศักดิ์จันสีและนายอนุชาวรเดชค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย การดำเนินคดีพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้จะฟ้องกลับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่ไปแจ้งความ
ก็เลยเกิดคำถามว่าที่พันตำรวจโทสันทนาบอกว่าจะแจ้งความกลับเนี่ย
มันเป็นการข่มขู่ไหมมันเข้าข่ายข่มขู่ไหม
เพราะว่าที่พันตำรวจโทสันทนะได้ประกันตัวออกมาในชั้นศาลเนี่ย
สารท่านมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานห้ามไปคมครู
แต่การที่บอกว่าจะฟ้องกลับมันเข้าข่ายหรือเปล่า
พลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าต้องดูก่อนว่าพยานถูกคมขู่จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะ
เพื่อนำเรียนต่อสารให้พิจารณาต่อไป
วันนี้ก็มีการประชุมด่วนค่ะเพื่อพิจารณาประเด็นนี้ด้วย
แล้วก็การที่พันตำรวจโทสันทนะเดินหน้าให้สัมภาษณ์กับสื่อทีวีหลายช่องอะค่ะ
ท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่าก็ไม่น่าจะกระทบอะไรกับรูปคดีนะคะ
แต่ถ้าหากว่ามีการพูดในเชิงขัดต่อกฎหมาย
พาดพิงบุคคลอื่นก็อาจจะมีการสั่งห้ามในขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้ยังไม่ห้ามแต่หลังจากนี้ก็ต้องรอดู
เพราะบิ๊กโจ๊กเขาก็ยืนยันนะฮะท่านก็บอกว่าไม่มีการกลั่นแกล้งอะไรทั้งสิ้น
ดำเนินคดีเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเข้ามาแจ้งความจริง
ใช่ค่ะแล้วก็มีไปแจ้งความกันต่อเนื่องเลยนะคะหลายสิบราย